ผ่านมาสามวันแล้วนะคะจากกรณีที่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปเล่นน้ำอะค่ะ
ที่เขาคิชกุที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ถูกน้ำป่าพัดหายไปสองคน
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอร่างแล้วหนึ่งแต่เด็กหญิงวัยห้าขวบที่โดนพัดหายไปเนี่ย
ยังตามหากันอยู่เลยนะคะปฏิบัติภารกิจเนี่ยก็เป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็เปลี่ยนสีอีกเดี๋ยวฝนก็ตกในพื้นที่อีก
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบยากลำบากมาก ยี่สิบสาม นี่ช่วงวันแรกใช่ไหม
กันยายนแรกใช่ค่ะไปตั้งแต่ช่วงเย็นโดนพัดไปตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะแม่ของน้องถึงขั้นลงลุยน้ำตะโกนเรียกลูกแล้วอะค่ะ
นี่แม่ของน้องมีนะคะคือเดินลุยน้ำตะโกนเรียกน้อง
หนูอยู่ไหนลูกออกมาหาแม่เถอะ
นี่คือคลองตะเคียนที่อำเภอเขาคิชกุจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดที่น้องมีนเด็กหญิงวัยห้าขวบ
ถูกน้ำป่าพัดหายไปตั้งแต่เย็นวันที่ยี่สิบสามกันยายน
พร้อมกับน้องโฟนะคะเด็กชายวัยสิบขวบ
แอมวัยสามสิบปีแล้วก็นางสาวธัญญา
ป้าของน้องมีนก็คือพี่สาวของผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ
น้องโฟกับนายแอมเนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยได้ทันนะคะ
ส่วนป้าของน้องมีนนางสาวธัญญาเนี่ย
พบร่างลอยไปติดอยู่ที่ใต้กอไผ่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร

พอพบร่างนางสาวธัญญาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามระดมกำลังค้นหาน้องมีน
แต่ก็ยังไม่เจอค่ะแม่ทำทุกวิถีทางแล้วนะคะ
พึ่งศัยศาสตร์จุดทูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ภาวนาอธิษฐานคือทำทุกอย่างเลย
คือวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยแม่บอกฝันเห็นน้องมีนใส่ชุดสีชมพูขึ้นมาจากน้ำ
กอดแม่บอกหนูรักแม่แล้วก็จากไป
เช้าวันนี้แม่ก็เลยตัดสินใจเดินค้นหาตามก่อย่า
ตะโกนหาน้องด้วยความหวังนะคะแต่ก็ยังไม่เจอ
ตอนค้นหามีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกน้ำบนเขาก็ไหลทะลักอีก
จากน้ำสีใสมันเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลขุ่นอีก
ก็ต้องยกเลิกภารกิจในการค้นหาค่ะ
นี่แม่ก็เลยต้องจุดทูปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอีกนะคะ
เดินไปจุดทูปที่สารเจ้าที่ที่วัดคลองตะเคียนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง
ก็เป็นจุดรวมพลทีมค้นหากว่าร้อยคนที่ส่วนที่กำลังปูพรมค้นหาน้องอย่างต่อเนื่อง

เจอเป็นศพค่ะ น้องอยู่สภาพไม่ได้สวมเสื้อผ้านะคะ
ขาติดอยู่กับกอไผ่ริมตลิ่งบ้านพังแคลง
ห่างจากจุดที่น้องเล่นน้ำประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรค่ะ
แล้วก็ห่างจากจุดที่พบศพป้าของน้องที่โดนพัดมาด้วยกัน

ครอบครัวนำร่างไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งสะพานค่ะตั้งไว้ศาลาเดียวกันกับคุณป้านั่นแหละ แม่น้องมีนบอกว่าก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้ว ส่วนภาพ
หน้าศพลูกสาวเนี่ยเป็นภาพที่ป้าเป็นคนถ่ายตอนน้องเล่นน้ำอยู่ใต้สะพานแล้วโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ก่อนจะถูกน้ำป่าพัดไปทั้งคู่นะคะ
หลังสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยแม่ก็เดินไปคุยกับลูกสาว
คือคุยกับภาพหน้าศพลูกสาวอะค่ะ
ก็บอกให้ลูกเป็นเด็กดีนะไปเป็นนางฟ้านะคะ น้องมีน วันนี้มีคนมาหาหนูเยอะเลยนะลูก ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปเป็นนางฟ้าของพี่ๆข้างบนนะ ของเล่นมีพี่ๆเขาซื้อมาให้ แม่ก็ซื้อของเล่นซื้อนมซื้อขนมมาให้หนูแล้วนะไปเป็นเด็กดีของพี่เขานะลูก แล้วเรากลับมาเป็นแม่ลูกกันใหม่นะลูกนะ แสดงความ
เสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ จริงๆ ช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วกรมอุตุก็เตือนมาเหมือนกัน ทั้งอีสาน ทั้งเหนือแล้วก็ใต้ด้วยเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะ ครับอืม